พาคุณผู้ชมไปที่อุดรค่ะอุดรเนี่ยมีแก๊งดูด
แก๊งดูดที่ว่าเขามีพฤติกรรมยังไงกล้องวงจรปิดจับภาพได้ค่ะ ครับ
นี่มา นะกล้องวงจรปิดเห็นแล้วอ้าวมาดูดอะไรเอามี มอเตอร์ไซค์นี่ ดูดอะไรคุณ

โนค่ะมาดูดน้ำมันจากรถนี่แหละค่ะ
แล้วเนี่ยจับพฤติกรรมได้เลยผู้ชายสองคนนะ
เขากำลังจะขโมยน้ำมันที่อยู่ในมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอะ
แล้วนี่จอดอยู่ตรงก้มลงไปดูดเหรอ
ไม่ใช่อ๋ออันนี้เขากำลังก้มลงไปเพื่อที่จะขโมยน้ำมันค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้มันเกิดที่ร้านขายของชำที่บ้านคำกลิ้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดร
แล้วไม่ใช่ทำรอบแรกนะคะทำมาหลายรอบแล้วค่ะ ครับ
ทีนี้ก็เลยต้องมีการเอาหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองอุดร
เขาก็บอกว่าเนี่ย คือตัวของผู้เสียหายเนี่ยนะเป็นพนักงานร้านนี้
หน้าที่ของผมผมคือคุณสุรศักดิ์นะ มีหน้าที่ดูแลมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้เนี่ยแหละ ครับ
เพราะว่าใช้มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเป็นรถส่งของ อ้าวเขาใช้ทำมาหากินด้วยนะ
ใช่แล้วเบาะรถมันล็อกไม่ได้คุณเมื่อตอนปลายเดือนพฤษภายี่สิบเก้า สามสิบที่ผ่านมานะ
เฮ้ยทำไมน้ำมันมันหายไปหมดเลยอะไปดูกล้องวงจรปิดก็ก็มองไม่เห็นอีก
เพราะว่าไฟหน้าร้านดับจนมาเช้ามืดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาน้ำมันในถังหายไปอีกแล้ว
ผมจะเอาไปส่งของรถไปไม่ได้ฮะ
ถังน้ำมันไม่ได้รั่วนะคุณผู้ชม ทีนี้ไปดูกล้องวงจรปิดอีกทีนึงตอนสักประมาณตีสี่
อ้าวเห็นเลยสองคนนี้ คุณที่ยืนอะคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยชุดนักเรียนไหมเนี่ยเนี่ย
นั่นสิ ส่วนเสื้อลายเนี่ยหนุ่มยังหนุ่มน้อยอยู่เลยอะ เหมือนไหม
ใช่ค่ะแล้วมาถึงปุ๊บมาพร้อมสายเลยเอาสายยางมาดูดน้ำมันใส่ถังใส่แบบใส่ขวดน้ำอัดลมอะ คุณผู้ชมครับ ครับ
แล้วทั้งสองคนนะนะ ไปขโมยตัดสายยางจากร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
โอ้โหเอามาใช้เป็นสายยางในการขโมยน้ำมันในรถสเล้ง

ใช่แล้วขวดน้ำอัดลมไม่ได้หาที่ไหนไกลค่ะวางอยู่หน้าร้านนั่นแหละเอาใส่น้ำมันไปนะคะ

มาเปิดเบาะแล้วใช้สายน้ำมันดูดเอาน้ำมันจากใต้รถไปครับ
เกลี้ยงเลย ครับใช่ มันมันมันเขาทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว
สามวันแล้วครับสามครั้งติดเลยครับ

รถเห็นไม่ชัดครับผมวันแรกแค่ขวดเดียวครับ
แล้วก็ไปดึงเอาสายยางจากเครื่องซักผ้าไปน้ำมันนะครับ
อีกครับผมสายยาก็ขาดทิ้งไปเลยครับ

วันติดติด สามวันติดก็ หลายร้อยอยู่นะเพราะน้ำมันเต็มถังครับ
คุณผู้ชมแล้วมันมีอีกเหตุหนึ่งที่เกิดขึ้นในเขตเทศบาลนครอุดรค่ะ
เพราะว่ามีคนเอาเฟซบุ๊กเอากล้องวงจรปิดมาโพสต์ในเฟซบุ๊ก

ใช่ค่ะอันนี้มาก่อเหตุตอนตีสามเมื่อวันที่หนึ่งเมื่อวานนี้เองนะ
แล้วเนี่ยเจ้าของร้านส่งเสียงตะโกนผ่านกล้องวงจรปิดเลยเพราะเขาเห็นไง
ตะโกนไปเฮ้ยสามคนนี้ตกใจค่ะ
บึ่งมอเตอร์ไซค์หนีเลยเขาคิดว่าน่าจะเป็นแก๊งเดียวกันหรือเปล่า ครับ
ตำรวจสพเมืองอุดรต้องเร่งทำงานแล้วล่ะค่ะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุคงจะเป็นเยาวชนจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่นั่นแหละ
เหมือนกับมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวต้องประสานกับตำรวจชุดสายตรวจไปตามตัวนะ
แล้วถ้าเกิดว่าเจอตัวต้องคุยกับผู้ปกครองด้วย
เพื่อที่จะได้เจรจาชดใช้ค่าเสียหายค่าน้ำมันต่างต่อไปด้วยนะคะ